ไปดูกันที่บ่อพักน้ำวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชศรีมากันหน่อย
เพิ่งจะผ่านงานพิธีถวายเพลิง
หลายคนไปที่นี่เพราะไปทำอะไรคุณผู้ชมไปดู

จระเข้ใช่ไหมคะ โอ้โฮ จระเข้ค่ะ
แล้วนี่ไม่ใช่จราเข้ธรรมดานะนี่คือเจ้ากุด
เป็นจราเข้ที่หลวงพ่อคูณเลี้ยงเอาไว้

แล้วปรากฏว่ามีชาวบ้านเนี่ยนะเขาไปหวานแหจะไปจับปลา
จังหวะลงไปงมแหไปโดนเจ้ากุด
งับขาสองข้างเป็นแผลเวอะหวะเลย

ระดมชาวบ้านมาช่วยกันจับเจ้ากุดเนี่ยค่ะ
ข้างใต้เนาะ มีเชือกมีเชือกวาวเชือกเชือกอะไรไหม ครับ

ถึงจะยื้อยุดฉุดกระชากเจ้ากุด

ของวัดบ้านไร่ที่นครราชศรีมาค่ะ
แต่สัญชาติยานนักล่าค่ะมันไม่ยอม
มยื้อยุดฉุดกระชากันอยู่เนี่ยสี่คน
กันไปก็กลัวกันไปเหมือนกันเพราะว่าแหม่
จราเข้นี่ไม่ใช่สัตว์จะไม่ดุร้ายเลยนะ

จนสุดท้ายเนี่ยค่ะลากเจ้ากุดขึ้นมาอยู่บนฝั่งได้
ถึงจะสามารถเอาเชือกมัดปากมัน
แล้วก็เอามันไปปล่อยคืนที่สระน้ำของวัดตามเดิมค่ะ
นายจันจันเพ็งวัยหกสิบสามปีหลานของหลวงพ่อคูณเนี่ยเล่าให้ฟังนะคะว่า
เย็นเมื่อวานนี้ชาวบ้านใหม่แสนศุกร์เขามาแจ้ง

นี่นายบุญรอดไปทอดแหจับปลาบริเวณบ่อพักน้ำ
จังหวะลงไปงมเก็บแหเนี่ยนะ
ถูกจราเข้ตัวหนึ่งกัดขาสองข้างเป็นแผลเวอะหวะไปหมดเลย
ก็เลยพากันไปจับจราเข้ค่ะ
พอลงไปดูแล้วปุ๊บอ้าวนี่มันเจ้ากุดนี่
หนึ่งในจราเข้ที่หลวงพ่อคูณเลี้ยงเอาไว้
คือหลวงพ่อคูณเนี่ยท่านเลี้ยงจราเข้ไว้เจ็ดตัว
แต่ปัจจุบันเหลือตัวเดียวคือเจ้ากุดตัวนี้แหละ
เขาบอกว่าเขาก็เคยเลี้ยงนะเจ้ากุดอะ
เคยนำอาหารมาให้มันกินหลายต่อหลายปีเลย
ถามว่าแล้วรู้ได้ไงว่านี่คือเจ้ากุฎ
ราเข้มันก็ดูน่าจะหน้าตาเหมือนกันหมด
ก็บอกว่ารู้เพราะว่าเจ้ากุฎเนี่ยนะ
ขาหน้าขวามันขาดขาหน้าซ้ายมันไม่มีเล็บ
แล้วตามันก็บอดข้างหนึ่งด้วยมันแก่แล้ว

ไม่เหมือนใครเนี่ยนะคะสำหรับเจ้ากุด จระเข้ตัวนี้เนี่ยนะคะอ๋อมันจะขึ้นมัน ประจำใช่ไหม

บ่อพักน้ำดังกล่าวเนี่ยก็จะมีท่อซีเมนต์ส่งน้ำขนาดใหญ่สองท่อเชื่อมต่อกับสระน้ำของวัด และที่ท่อเนี่ยก็จะมีตะแกรงเหล็กกั้นเอาไว้ แต่พบว่าเจ้าตะแกรงเหล็กที่ท่อหลุดไปหนึ่งท่อค่ะ ก็อาจจะทำให้เจ้ากุดเนี่ย
หลุดออกมาได้นั่นเอง ก่อนเกิดเหตุการณ์นี้นะคะย่าคำมั่นวงการจนรัตน์
น้องสาวของหลวงพ่อคูณและครอบครัว
ได้มาทำพิธีอัญเชิญอัฐิของหลวงพ่อคูณไปเก็บไว้

ก่อนที่ช่วงเย็นนะคะจะมีผู้มาพบกับเจ้ากุด

ส่วนตัวเนี่ยเขาเชื่อค่ะว่าเนี่ยเป็นเรื่องอัศจรรย์
เป็นอย่างมากที่เกิดเหตุนี้ขึ้นมาค่ะ

เนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยเขารีบนำตัวส่งไปรักษา
ที่โรงพยาบาลด่านขุนทศล่าสุดก็ปลอด